ข่าวนี้ก็เมาส์กันกระพือกันเยอะเลยทีเดียว
คือเรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัว

ชูศรีแกเดือดอะไรอะ คนถามฉันเยอะมากแชร์คลิปคือพี่ชูศรีเชิญยิ้มเนี่ยแหละค่ะก็ ตลกดังเลยนะ
ตันใจนะคุณผู้ชมก็มีการโพสต์ลง

ขอตัดพ่อตัดลูกเลยถ้าตายก็ไม่ต้องมาเผาผีด้วย
ลูกสาวเขาเนี่ยน้องบูมชายภาพงสุภาชาคริส
วัยยี่สิบเจ็ดปีก็เกิดกับอดีตภรรยาคุณนกเชิญยิ้มนี่แหละ
คือเนื้อหาในคลิปทั้งหมดทั้งมวลเท่าที่ฟังมา
ก็เป็นการระบายความอัดอั้นแล้วก็น้อยใจ
เห็นว่าลูกสาวไปทำพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารัก
ก้าวร้าวคนอื่นทำให้ตัวเองรู้สึกอับอาย
ซึ่งคนที่ไปทำก้าวร้าวเขาบอกว่าเป็นพี่ส้มเช้งนะ
เออไม่รู้ยังไง ใช่ฉันก็ไม่รู้ว่ายังไงมันจริงหรือเปล่า วงการเหมือนกัน
ชูศรีบอกว่าพยายามตักเตือนมาตลอดแล้วแต่ลูกไม่ยอมรับฟัง
เชื่อแต่ฝั่งคุณแม่ฝั่งอดีตภรรยาเนี่ยก็เลยต้องลุกขึ้นมาอัดคลิปดังกล่าว
ว่าถ้าจะรักแม่เนี่ยก็รักไปพ่อคนนี้ไม่ต้องมาเผาผีกัน
โอ้โห มีคลิปบางช่วงบางตอนเพราะมันยาวมาก แล้วก็อาจจะขอ ตรงหยาบคายนิดนึงนะคะ ไปฟังเลยค่ะ ใช่ค่ะ อารมณ์เดือดนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ
ไปฟังเลยค่ะเรื่องเป็นยังไงกันคะเนี่ย
ในเมื่อ คุณมองผม กับครอบครัวผมปัจจุบันนี้เป็นคนเลวเป็นคนไม่ดี ไม่เป็นไร

ชีวิตคุณเป็นยังไงผมไม่สน

รักยายและแม่ของ

แต่ดูมาตั้งแต่

ดูคลิปแล้วไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่าใจเย็น

ซึ่งพี่นกก็นั่นแหละค่ะพูดตามคลิปว่า

คือนางไปออกรายการแหละแล้วก็จะพูดทีเดียวนะคะ

ค่ะ แจ๊กกะลิน เอาที่สะดวกเลย
คือพี่จะนัดแถลงข่าววันที่เก้าวันพุธที่เก้า ที่ไหน
เอ่ยคะพี่ ที่ แกรมมี่ลูก ค่ะ ลูกสาวโอเคไหมพี่ โอเคโอเคลูกก็พี่จะไปกับเขาอะเอาลูกไปแถลงด้วยเลย อืม ค่ะ

เรื่องของครอบครัวเนี่ยบางทีมันเซ็นสิทีฟมากนะคะ